คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์เราคุยทุกเรื่องที่คุณอยากรู้
สวัสดีค่ะ แป๊บๆหนึ่งเข้าสู่ปลายปีกันแล้วนะคะ
ไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนะคะที่เราฟังกันได้แบบนี้ทุกอาทิตย์เลย
เว็บไซต์ของไทยรัฐ ยูทูบ ไทยรัฐ Podbean Spotify แล้วก็ใน JOOX ด้วย
เอาจริงนะก่อนหน้านี้คิดว่าปีนี้แม่เราจะได้ปีใหม่
ไม่ได้ฉลองกันมาเต็มเต็มสองปีได้แล้วอะนะคะปรากฏว่าโค้งสุดท้าย
ค่ะตอนนี้มีการประกาศนะคะยกเลิกไม่ว่าจะเป็นการสวดมนต์ข้ามปี
ซึ่งตอนนี้เนี่ยระบาดไปหลายๆประเทศแล้วนะคะ แต่เอกชนยังจัดได้
จัดยังไงจัดอย่างเคร่งครัดจัดอย่างเข้มกันหน่อย
ก็ต้องปลอดภัยกันไว้ก่อนนะคะก็ไม่ถึงกับขนาดว่าจะแห้งแล้งซะทีเดียว
แต่ประมาทไม่ได้เช่นเดียวกันไม่เป็นไรค่ะต่อให้ปีนี้
เรายังไม่สามารถข้ามปีด้วยความสนุกก็ข้ามปีด้วยความสงบก็แล้วกัน
และมันก็จะเป็นอีกหนึ่งปีที่ผ่านไปรับมือกันให้ไหวนะคะ
ที่แต่ละคนเจอและขนาดว่าบางคนนะคะตั้งสติดีแล้วก็ยังเผลอไผล
ความรักมันเป็นจุดอ่อนของทุกคนจริงๆวันนี้เรามาฟังคำถามค่ะ
จะว่าไปจะเป็นคำถามซะทีเดียวก็คงไม่เพราะน้องไม่ได้ถามแต่น้องเล่า

สวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะหนูชื่อจิลค่ะจิลมีลูกแล้ว
วันนี้จิลอยากจะขอระบายความผิดพลาดในชีวิตให้พี่อ้อยฟัง
เป็นแม่บ้านเลี้ยงลูกสองคนตอนนี้เนี่ยทั้งคู่เข้าเรียนแล้ว
ส่วนสามีเดินทางไปทำงานต่างประเทศบ่อย
มีเวลาอยู่ด้วยกันเดือนละไม่เกินอาทิตย์บางเดือนเขาก็ไม่ได้กลับมา
มันทำให้จิลเหงาค่ะและสิ่งนี้ทำให้จิลเดินทางผิด
จนยากจะกลับไปแก้ไข ด้วยความที่จิวว่างมาก
ก็เลยเริ่มทำขนมทางออนไลน์คือขนมทำขนมขายนะคะ
ไม่ได้หวังกำไรมากแค่ทำแก้เบื่อ
จนวันหนึ่งมีผู้ชายคนหนึ่งทักมาซื้อขนม
เขามักจะมาพูดคุยแล้วก็อุดหนุนขนมของเราบ่อย
ที่คุยกันเรื่องขนมหลังเริ่มคุยกันเรื่องส่วนตัว
ได้รู้ว่าเขาเปิดร้านขายของเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว
กับภรรยามาห้าปีแล้วซึ่งความผิดพลาดแรกที่ทำก็คือ
จิลก็บอกเขาว่าจิลเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเช่นกัน
แต่พอเป็นแบบนี้ปั๊บเนี่ยรู้เลยนะคะว่าเจตนาของน้องคืออะไร
ไม่ใช่เท่านั้นน้องบอกว่าเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว

ไม่รู้ว่าทำไมตอนนั้นถึงพูดไปแบบนั้น
อาจจะเป็นเพราะว่าเหงาค่ะบวกกับความเห็นแก่ตัว

แต่ตอนนั้นเราก็ไม่ได้รู้สึกผิดเริ่มคุยกันมากขึ้น
เริ่มนัดเจอ ในที่สุดจิวก็เลยเถิดไปมีอะไรกับเขา
นัดเขาเกือบทุกวันจันทร์ถึงศุกร์

จะอยู่กับเขาที่ร้านจนถึงสี่โมงเย็น
แล้วก็ขอตัวกลับโดยให้เหตุผลว่า
เราต้องไปรับลูกแล้วก็ดูแลข้าวปลาอาหารให้ลูก

เพราะว่าพ่อกับแม่ขึ้นมาจากต่างจังหวัด
ซึ่งผู้ชายคนนั้นก็เข้าใจนะคะเพราะจิวเคยบอกกับเขาว่า
จิลยังไม่อยากให้ใครรู้เรื่องของเรา เนื่องจากจิลเพิ่งเลิกกับสามี
บกันไปแบบนี้ค่ะได้สี่ห้าเดือนก็เริ่มพาลูกของเราสองคนมาเจอกัน
วันหยุดค่ะไปเที่ยวด้วยกันบ่อยไปเที่ยวทะเล
ก็จะบอกลูกว่าผู้ชายคนนี้เป็นเพื่อนของแม่นะ
ลูกจิวยังเด็กก็เลยไม่ได้ถามอะไรมากมาย ตลอดระยะเวลาที่ผู้ชายคนนั้น
ช่วยคลายความเหงาเติมเต็มความสนุกในชีวิต
มีความสุขมากค่ะแต่ความสุขและความสนุกมันอยู่ได้ไม่นาน
สิ่งที่จิลทำในที่สุดมันส่งผลแล้วในวันนี้
ทำให้จิลไม่เหลือใครเพราะว่าหลังจากที่จิลเห็นแก่ตัวมาปีกว่า
วันหนึ่งสามีกลับมาจากต่างประเทศค่ะ
เราไปทานอาหารกันทั้งครอบครัวระหว่างทาน
ก็ได้ยินเสียงเด็กของเราคือลูกๆเนี่ยเรียกแล้วก็หันไป
เห็นผู้ชายคนนั้นจูงมือเด็กเข้ามาหา หน้าเขาดูแปลกใจมากที่เห็นสามีจิว
ซึ่งเมื่อรู้ว่าลูกๆจิลเห็นเขาแล้วรู้สึกตื่นเต้นเหมือนเขาได้เจอเพื่อน
สามีก็เลยเริ่มงงๆแต่สำหรับจิลนั้นชาทั้งตัวค่ะ
มองหน้าสามีตัวเองหน้าเขาดูสงสัย
พร้อมถามจิลว่าที่รักคนนั้นใครอะ
คำถามนั้นจิลไม่ได้เป็นคนตอบเพราะว่าลูกๆเป็นคนพูดขึ้นมาก่อนว่า
คุณอาเป็นเพื่อนกับมะม้าครับป๊า อาพาผมไปเที่ยวทะเลบ่อย
ประโยคนั้นทำให้จิลพูดอะไรไม่ออกเพราะว่าทุกครั้งที่จิลไปทะเล
จะโกหกสามีว่าไปกับพ่อแม่ นาทีนั้นไม่มีใครพูดอะไรต่อ
ผู้ชายคนนั้นน่าจะเข้าใจสถานะของจิลได้เป็นอย่างดี
เขาเดินแยกออกไปไม่หันมามองหน้าจิลอีกเลย
ส่วนสามีจิวก็น่าเครียดจนกลับถึงบ้าน เขาตัดสินใจถามถึงความสัมพันธ์ของจิวกับผู้ชายคนนั้น
ตอนแรกจิลก็ยังโกหกอยู่ จนเขาบอกว่าเขารู้เรื่องของเรามาสักระยะหนึ่งแล้ว
รอจิวสำนึกได้โหคำนี้เจ็บนะคะ รอจิวสำนึกได้ด้วยตัวเอง
ซึ่งจิลตกใจมาก และเมื่อเขารู้แล้ว จิลก็เลยสารภาพทุกอย่าง
เขาดูนิ่งมากและบอกกับจิลว่า ก่อนเขาจะไปทำงานต่อที่เมืองนอก
เขาอยากจะหย่าให้เรียบร้อยกับจิวให้จิวไปหาที่อยู่ใหม่ให้เร็วที่สุด
จิลแทบจะกราบเขาขอโอกาสเขาบอกกับจิวว่า
แค่ทำกับเขาเขายังไม่เจ็บเท่าจิลทำกับลูก
สามัญสำนึกของความเป็นแม่ของจิวคงผิดปกติเขาคงอยู่ต่อไปกับคนแบบจิวไม่ได้
ถ้าจิลยังอยากเจอลูกก็ขอให้หย่ากับเขาดี
ไม่อย่างนั้นเขาจะฟ้องหย่าแล้วก็ไม่ให้จิลมาเจอลูกอีกเลย
กรรมที่จิลก่อมันส่งผลเร็วมากนะคะพี่
กำลังจะหย่ากับสามีในวันพรุ่งนี้แล้ว จิลทำผิดกับทุกคน
ทั้งสามีทั้งลูกและกับผู้ชายคนนั้น
ตอนนี้จิลแทบจะไม่เหลือใครแล้วไม่รู้ว่าจะมีชีวิตอยู่ต่อไปยังไง
ขอให้เรื่องราวของจิลเป็นบทเรียนของคนที่กำลังจะก้าวพลาด
เพราะว่าถ้าคุณยังไม่กลับตัวคุณอาจจะไม่เหลือใครแบบจิล
ขอบคุณน้องจิลนะคะที่เอาเรื่องของตัวเองมาเป็นวิทยาธารให้กับคนอื่น
อย่างที่บอกค่ะน้องไม่ได้ถามอะไรพี่ก็คงไม่ได้ตอบอะไร
เพราะทั้งหมดคือสิ่งที่น้องเลือกและผลที่ตามมา
ก็ไม่ได้เหนือความคาดหมายแต่อย่างใดนะคะ
ใช้คำว่าเหงาเป็นเหตุผลให้ทรยศคนของเรา
นี่ถ้าเหงาเมื่อไหร่และต้องหาใครสักคนมากอดป่านนี้คงนอกใจกันทั้งประเทศแล้วอะนะคะ
เหงาไม่ได้ทำร้ายเราอย่าเอาเหงาของเราไปทำร้ายใครต่อใคร
เพราะสุดท้ายค่ะเดี๋ยวก็ต้องย้อนกลับมาทำร้ายตัวเองเช่นกัน
ตอนนี้ผิดถูกรู้หมดเหลือแค่อดไม่ได้อย่างเดียวอะค่ะ
สามีเขาไปทำงานนะคะเขาไปเหนื่อยเพื่อดูแลทุกคนในบ้าน
ของรางวัลสำหรับความเหนื่อยของเขาคืออะไรคะ
คือน้องนอกใจคือน้องไม่ซื่อสัตย์ เราคิดถึงแต่แค่ความสนุกน้อยนิด
แบบที่ต้องเอาทุกข์ทั้งชีวิตเข้าไปแลก มองดีๆอะเหมือนน้องจิวไม่ได้รักใครเลยนะ
กับคนใหม่ที่เราถูกใจนักหนาก็ไม่กล้าบอกเขาอะค่ะ
ว่าเขาเป็นได้แค่ชู้นะ แถมสิ่งที่ทำต่อหน้าลูก
น้องคะคิดว่าลูกยังเด็กก็เลยไม่ถามอะไร นี่ถ้าความลับไม่แตกเนี่ย
น้องจะแบกความจริงนี้ไปอีกนานแค่ไหนเอ่ย ก่อนทำเราไม่คิด
รู้สึกผิดตอนนี้มันช้าไปค่ะต่อให้น้องก้มลงกราบด้วยซ้ำ
เห็นมาเยอะนะคะบางคนก้มลงกราบและไปนอกใจต่อก็มี
มีให้เห็นเยอะแยะมากมาย และที่สำคัญ
น้องควรให้เกียรติคำว่าแม่ที่ลูกเรียกเราด้วย
อย่าคิดว่าไม่บอกไม่มีใครรู้ก็ไม่น่าผิด
ดูสิ่งที่สามีพูดสิคะเขารู้มานานแล้ว
แต่รอว่าเมื่อไหร่เราจะมีจิตสำนึกสามัญสำนึก
คนที่รู้ทั้งรู้แต่แกล้งทำเป็นไม่รู้
เขาคงเจ็บปวดมากเหมือนกัน พี่อ้อยว่าเขารักเรามากนะ
และอยากจะให้อภัยแต่คงทำใจไม่ไหวจริงๆค่ะ
เพราะเขาสงสารหัวใจลูกสำหรับผู้ชายอีกคน
เราก็ดันชิงไร้ค่าต่อหน้าเขา ทำให้เขาเห็นว่า
เราก็แค่คนที่เป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่ทรยศสามีมาเจอเขา
ถ้าพูดกันหยาบก็แค่คนที่ผัวเผลอแล้วมาเจอเขาอะค่ะ
โกหกคนนั้นทีโกหกคนนี้ที และน้องยังทำสิ่งนี้ต่อหน้าลูก
เมื่อรู้สึกผิดต้องยอมรับผิดและเดินหน้าใช้ชีวิตต่อไปให้ได้ค่ะ
เพื่อแก้ไขสิ่งแย่ที่เราเคยทำอย่าบอกว่าตอนนี้น้องไม่เหลือใครเลย
จะใช้ชีวิตต่อไปยังไง น้องลืมไปหรือเปล่า
เขาว่าที่สุดแล้วเราก็ยังต้องมีลูกที่ยังต้องดูแลนะแม้ว่าจะไม่ได้เอาลูกมาเลี้ยงดู
แต่ความเป็นแม่ยังอยู่กับน้องตลอดชีวิตน้องต้องสั่งสอนสิ่งดีให้กับเขา
ผู้ชายไม่เอายังไม่สำคัญเท่าเรายังเห็นคุณค่าในตัวเอง
อภัยในสิ่งที่เคยทำผิดและยังต้องคิดเดินหน้าต่อเพื่อทำสิ่งที่ถูกต้อง
อ้อยว่าในวันนี้อาจจะต้องทำตามเงื่อนไขของสามีที่บอกก่อน
แล้วก็ค่อยทำดีเพื่อให้เขาเห็นว่าเรายังเป็นแม่ที่ดีนะ
ไม่ได้ทำดีเพื่อให้เขากลับมารักเราด้วยนะคะแต่ทำดีเพื่อที่จะขยับเงื่อนไข
เช่นเรายังเจอลูกได้เรายังเป็นคุณแม่ของลูกนะ
ทำสิ่งดีๆให้ลูกเห็นทำสิ่งดีๆและบอกกับสามีเก่าว่า
เข้าใจว่าเราผิดและเรากำลังคิดทำในสิ่งที่ถูกต้อง
เราอยากใช้ชีวิตต่อไปแบบที่ยังอยากจะใกล้ลูกมากกว่านี้
แล้วแต่เธอจะกรุณาก็แล้วกันเราเข้าใจว่าสิ่งที่เราทำมันผิดต่อหัวใจเธอขนาดไหน
เราก็รู้สึกผิดไม่น้อยเช่นเดียวกัน และถ้ายังไงก็ตามการขอโอกาส
ไม่ได้ขอโอกาสให้เรากลับมารักกันเหมือนเดิมแต่ขอโอกาสให้เราเป็นแม่
ที่ได้เข้าใกล้ลูกมากขึ้นและนี่คือสิ่งที่เรากำลังชดใช้
กับสิ่งที่เราทำผิดมาและทำผิดต่อหัวใจของเขาด้วย
ยังไงก็ตามขอบคุณน้องจิลที่เอาความผิดพลาดมาแบ่งปันกันนะคะ
เป็นพื้นที่แห่งห้องเรียนที่เราเรียนรู้วิธีคิดจากชีวิตของหลายๆคนกัน
ไม่ต้องไปผิดพลาดเองวันนี้มีคนที่ผิดพลาดแล้ว
เจอความผิดพลาดเจอความเจ็บปวดหลังจากความผิดพลาดนั้น
เพื่อสอนใจให้กับใครต่อใครอย่าทำผิดพลาดเหมือนกับที่น้องจิวเจอ
ในที่สุดแล้ววันนี้การเดินหน้าต่อไปไม่มีทางหรอกค่ะ
ที่เราจะเดินหน้าไปอย่างปกติเพราะว่าเราทำสิ่งผิดปกติ
และพี่อ้อยยังยืนยันเสมอนะคะ การทำผิดพร้อมๆกันไม่ใช่สิ่งนั้นไม่ผิด
เหงารับมือได้ดีกว่าเอาความเหงาเป็นข้ออ้างให้เราทำผิด
เพราะในที่สุดแล้ววันนี้เนี่ยต่อให้เราได้รับการให้อภัยจากใครต่อใคร
แต่บางทีทำใจยากจริงๆในการให้อภัยตัวเองเนาะ
เอาใจช่วยค่ะเดินหน้าต่อไปสร้างวันดีๆชดเชยอดีตแย่ๆที่เราเคยทำก็แล้วกันนะคะ
เรื่องราวความรักเราพูดกันตรงนี้ไม่มีวันจบ
เพราะเมื่อไหร่ก็ตามเป็นเรื่องของคนอื่นมันอาจฟังดูเป็นเรื่องซ้ำ
แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มันเกิดขึ้นกับเรามันจะเป็นเรื่องใหม่เสมอนะคะ

ถ้าปีนี้เป็นปีที่หนักหนารับมือด้วยสติ
เดี๋ยวพอมันผ่านไปเราจะค้นพบบทเรียนบางอย่างว่า
ไม่ว่าเจอเรื่องหนักและเรื่องใหญ่แค่ไหน
ทุกเรื่องที่ผ่านไปมันยังเป็นบทเรียน
ให้เราใช้เป็นอาวุธในการรับมือกับเรื่องใหม่ที่กำลังเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ
ส่งท้ายปลายปีค่ะเดินหน้าข้ามปีนี้ไปด้วยกัน
ดูแลตัวเองให้ดีจะมีโควิดที่จะกลายพันธุ์ไปอีกกี่พัน
ดูแลตัวเองให้ดีจะทำให้เราสามารถรอดปลอดภัย

ขอบคุณมากสวัสดีค่ะ
รักอย่างไรที่จะใช้หัวและใจไปพร้อมๆกันกับดีเจพี่อ้อยนภาพร